เหตุการณ์นี้ก็สลดค่ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้เอง
สอนอมีนบุรีได้รับแจ้งเหตุนะคะสามีเนี่ย
ฆ่าปาดคอภรรยา แล้วก็ฆ่าลูกสาวอีกสองคนเสียชีวิตสามศพอะค่ะ
โอ้โห ส่วนตัวเองเนี่ยนะตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
หนีความผิดแต่ตัวเองไม่ตาย อาการสาหัสนะคะตอนนี้
เมื่อช่วงค่ำค่ะสน.มีนบุรีนะคะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกมีดปาดคอเสียชีวิตสามศพนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านรับติดตั้งเครื่องเสียงถนนหทัยราชที่เขตคลองสามวากรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะมีแพทย์เวรโรงพยาบาลตำรวจมีเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เข้าซอยไปร้อยเมตรค่ะก็จะเจอร้านเครื่องเสียงร้านนี้
เป็นลักษณะของเป็นสังกษีนะคะหนึ่งคูหา
ในห้องนอนของร้านนี่แหละคุณผู้ชม พบผู้เสียชีวิตสามศพ
ศพแรกนางสาวกิ่งแก้วพงไพโรธอายุยี่สิบห้าปี
ถูกปาดคอนะคะนอนหันหลังให้ประตู
แล้วก็กอดศพลูกอยู่อะค่ะเด็กหญิงฟิล์มอายุหนึ่งขวบสามเดือน
ครับ ตัวเองก็เสียชีวิตกอดศพลูกที่เสียชีวิตเอาไว้ด้วยเนี่ย
กอดเอาไว้กับตัวเลย ห่างไปนะคะพบนายณัฐศักดิ์คำเขินอายุสี่สิบหก
หรือในนัทคนนี้ไม่ตายนะคะเป็นคนก่อเหตุ
นอนโอดครวนบาดเจ็บอยู่อะค่ะ แล้วก็ใกล้ใกล้กันพบศพเด็กหญิงใบเฟิร์น
อายุแค่ห้าขวบก็ถูกปาดคอเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่นำตัวในนัดคนเจ็บเนี่ยนะคะส่งโรงพยาบาลนวมินหนึ่ง
ในนัทเป็นเจ้าของร้านเป็นสามีของนางสาวกิ่งแก้ว
แล้วก็เป็นพ่อของเด็กที่เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ
จากการสอบสวนเจ้าของอู่ซ่อมรถที่อยู่ใกล้ใกล้กัน
นายธีรพลเดชชังอายุสามสิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมา
เพื่อนของในนัทโทรศัพท์มาบอก ให้ไปดูในนัทหน่อย
เพราะว่าชอบบ่นกับเพื่อนเรื่องหนี้สินที่ต้องผ่อนเนี่ยวันละแปดพันบาท
ตัวเองก็เลยเดินไปดูหน้าร้านปรากฏว่าเห็นว่ามีผ้าใบสีเขียวปิดอยู่นะคะ
พยายามตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบก็เลยเปิดผ้าใบดู
เดินเข้าไปดูในห้องโอ้โหพอเข้าไปเท่านั้นแหละ
ก็ต้องตกใจเพราะว่าเลือดเนี่ยกระจายเต็มกำแพงเลยอะค่ะ
พื้นเนี่ยก็เลือดไหลนองเลยอะค่ะแล้วก็เห็นเลยว่า
คนในครอบครัวสี่คนเนี่ยนะพ่อแม่ลูกสองเนี่ย
นอนกันเนี่ยเลือดโอ้โหท่วมพื้นไปหมด
กับลูกสาวสองเนี่ยเสียชีวิตตัวพ่อที่ก่อเหตุเนี่ย
ก็บาดเจ็บอย่างที่บอกนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
เมืองต้นก็เลยสันนิษฐานว่าในนัดคนก่อเหตุน่าจะเครียดเรื่องหนี้สินนี่แหละค่ะ
แล้วก็อาจจะทะเลาะกับภรรยาตัดสินใจใช้มีดก่อเหตุนะคะ
เดี๋ยวต้องรอให้ในนัทเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นก่อน
ตอนนี้ยังเจ็บสาหัสอยู่ครับก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่แหละค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ควรจะไปพิพากษาชีวิตของคนอื่น
ว่าจะเป็นลูกเป็นเมียของตัวเองอย่างนี้ใช่ค่ะ
ลูกสาวคนนึงขวบกว่าคนหนึ่งห้าขวบเองอะ